แบบว่าพื้นเมืองกันหน่อยเป็นขนมถ้วยโบราณแบบขนมถ้วยเบตงอะ
เขาบอกว่าอร่อยมากแต่ว่าหน้าตาเขาจะเหมือนขนมถ้วยที่เรารู้จักหรือเปล่าไปดูค่ะ
พาไปกินขนมถ้วยเบตงกันนะครับ เราเรียกว่ามีเกาปัด
ก่อนอื่นเราก็ต้องเหยาะซอสลงไปก่อน อยากได้หวานก็ใส่เยอะหน่อย
จากนั้นก็ตักน้ำมันกระเทียมเจียวลงไป ใครไม่อยากกินมันก็ใส่แต่กระเทียมลงไปก็ได้นะครับ
ใส่เยอะหน่อยมันก็จะหอมมากขึ้น แล้วเราก็หยิบอาวุธมานะครับ
เป็นไม้แบบนี้นั่นเองคนให้ทั่ว แล้วก็นำกรีดลงไปนะครับ
เป็นร่องเป็นช่องแบบที่เห็นอยู่ในรูปเลย และก็นำมากรีดรอบๆนะฮะ
เพื่อให้มันหลุดออกจากถ้วยแบบนี้มันก็จะออกมาเป็นชิ้นๆนะครับ
แล้วเราก็จับยัดใส่เข้าปากไปเลย

ถ้วยแต่ว่าเป็นขนมถ้วยเบตงอะค่ะ
เขาเรียกอีกชื่อนึงว่ามี่ก้าวปั้น

มีก้าวปั้นตามสำเนียงที่ในคลิปอะนะดิฉันก็ออกตามเขาอะนะ
ในคลิปนี้ค่ะเขาใส่ซอสลงไปใช่ไหม
แล้วอันนี้เป็นน้ำมันกระเทียม

เขาเขียนแคปชั่นสั้นบอกว่าเขาไปเที่ยวเบตง

เป็นขนมถ้วยน้ำด่างเมืองยาลาคุณ
ปกติมันจะมีรสแบบหวานกับเค็ม

น่าจะอย่างนั้น นะคะคือเป็นอีกหนึ่งขนมโบราณที่หาทานได้ยาก

มันเหมือนแบบกึ่งของกินเล่น

เขาจะมีสูตรการกินที่แตกต่างกันออกไป

เขาจะมีการราดด้วยซอสที่เพิ่มความหวานแล้วก็เพิ่มกระเทียมเจียวแบบนี้นะคะ
ใครชอบแบบกระเทียมเจียวเยอะหอมน้ำมันเยอะก็ใส่เข้าไปได้

แล้วก็แบบกรีดให้เป็นแบบช่องเหมือนเวลาเราทานขนมถ้วยนะ
แล้วก็จะกลีบแบ่งแล้วก็ตักขึ้นทีละส่วนอย่างนี้ก็ทานไปเลยนะคะ
ก็แล้วแต่ความพึงพอใจว่าใครจะชอบกินกระเทียมเจียวเยอะกระเทียมเจียวน้อย
ซอสหมากซอสน้อยหวานหมากหวานน้อยอะไรอย่างนี้
บางคนเขาแนะนำว่ากินกับน้ำแข็งก็อร่อย

ใส่น้ำแข็งลงไปเหรอ ใช่
มันก็แปลก เออน่าจะเหมือนน้ำตาลเคี่ยวเนาะไอ้ไอ้ซอสข้างบนเขาอะเนาะ
ก็ลองดูแล้วกันหรือว่าใครเคยมีประสบการณ์ที่เคยทานแบบนี้
ส่งมาบอกหน่อยว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะคะ